ผ่านวันที่เขาประกาศรางวัลกันมาไม่นานค่ะคนดวงดีที่ว่าเนี่ยเป็นสองสามีภรรยานะเขาดวงดีเขาแค่ซุ่มหยิบลอตเตอ
ใบไหนก็ได้บังเอิญถูกรางวัลที่หนึ่ง

คู่สามีภรรยาคู่นี้นี่ค่ะชูชูหลักฐานนะคะ

พร้อมกับใบที่น่าจะเป็นการลงบันทึกประจำวัน

คนนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
มีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างแต่ว่าตกงานเพราะว่าตอนเนี้ย

เธอก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านกับพี่ชายที่บ้านหนองปลาค้าว

ครับผมก็กะว่าเดี๋ยวจะมาทำอาชีพเก็บของเก่าขายแหละ
แต่ว่าเหตุการณ์มันคือก่อนวันประกาศ

วันรุ่งขึ้นสามีและตัวคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยก็ออกไปหาซื้อมา

พี่ชายก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวออกเงินให้
ส่วนพี่ชายที่ออกเงินให้หยิบเจ็ดศูนย์

แต่เรื่องราวมันกลับพลิกผันตรงที่ว่าพี่ชายเนี่ยขอให้เปลี่ยน

ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดศูนย์จะได้มีเอาไว้สลับกัน
อันนี้ก็ เขาก็หวังดีไงจะได้ลุ้นสองทาง
ถูกก็เลยแลกสลากินแบ่งรัฐบาลกับพี่ชายคนละใบ
ปรากฏว่าวันที่ประกาศผลนี่นะคะ
ใบที่เธอสลับกับพี่ชายเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือเธอบอกนะคะว่าโชคครั้งนี้เป็นเพราะ
น้ำผู้พ่อปู่ศรีสุโธที่พี่ชายบูชาไว้ที่บ้าน
จริงหรือเปล่ายังไงลองฟังพี่เขาเล่าให้ฟังเลยค่ะ

แล้วก็คิดว่าเป็นเพราะมาขอพ่อปู่ศรีสุโธที่
เอามาประดับไว้ที่หน้าบ้านนี่แหละ
ครับ เออบอกว่าอ่าโชคดีแล้วนะเดี๋ยวเงินที่ได้เนี่ย
จะไปใช้หนี้ไปสร้างบ้าน
และที่สำคัญคือจะไปกราบพ่อปู่ศรีสุโธที่คำชโนธอืม
เรียกได้ว่าดวงเฮงรับต้นปีเลยทีเดียว
สุดปังนะไปสุ่มจับแบบหยิบมาเออตามที่ฝันนี่ก็ได้เลย

ใช่ เออระหวังให้คนรอบข้างเขามีความสุขด้วย
ได้ต่อยอดเอาเงินไปทำมาหากินนะคะ

จากนี้ไปก็จะได้มีกำลังใจนะไปต่อสู้ต่อไป

แต่ว่าดูก็เป็นไอเดียในการที่จะสร้างกำลังใจ

รวมไปถึงยินดีกับคนที่ดวงดีดวงเฮงด้วยนะจ๊ะ